เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้
เรามาดูเรื่องของเครื่องเส้นไหว้กันหน่อยนะคะ
สำหรับการจับจ่ายซื้อของโดยเฉพาะเครื่องเส้นไหว้
ผู้สื่อข่าวรายงานแบบนี้ค่ะว่า
ตลาดเครื่องเส้นไหว้ที่เยาวราชน่าเป็นห่วงนะคะ
เพราะว่าคนไทยเชื้อสายจีนรุ่นใหม่
ก็มักจะไปซื้อเครื่องเส้นไหว้ภายในห้างค้าปลีก
เพราะว่ามีส่วนลดมีโปรโมชั่นมากมาย
เราไปดูเรื่องนี้จากรายงานของคุณพัฒน์สุริยโชติค่ะ

ที่ถูกจัดนำมาเป็นเซตให้ผู้ซื้อได้เลือกสรรในห้างค้าปลีก
จากคนไทยเชื้อสายจีนรุ่นใหม่
เพราะสะดวกสบายราคาไม่แพง
มาที่เดียวได้ครบทุกอย่าง
ปัจจุบันผู้คนก็หันมาเลือกซื้อชุดไหว้
ห้างสรรพสินค้าหรือซูเปอร์มาร์เก็ตกันมากขึ้นครับ
พอได้มีการจัดแพ็คเกจเป็นชุดต่างครับ

ที่เราไปเดินซื้อหาตามท้องตลาดเอง
เพราะโดยปกติแล้วมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากอยู่แล้ว
สู้ว่าแบบว่ามาที่จัดชุดไว้ให้เราแล้ว
เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยครับ
ด้วยคุณภาพอะค่ะแล้วก็ความสวยของผลไม้ค่ะ
ก็ขึ้นห้างก็น่าจะดีกว่าตลาด
คุณภาพจากตลาดก็ต่างกัน
บางทีอย่างนี้ค่ะเหมือนเขาก็คัดมาให้เราในระดับหนึ่งแล้ว

แต่ว่าในตลาดบางเจ้าก็ไม่สามารถให้เราเลือกได้ค่ะ
นอกจากคัดสรรสินค้ามาให้ตรงความต้องการของลูกค้าแล้ว

ก็ยังช่วยกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายมากขึ้น
เราจะมีราคาพิเศษอยู่แล้วในช่วงนี้เราก็จัดราคาพิเศษ

อารมณ์ให้ลูกค้าอยากจะจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
ในช่วงตุดจีนเรามีการแจกทอง
ส่วนร้านขายเครื่องเส้นไหว้ในเยาวราช

แต่ส่วนใหญ่ยังเป็นกลุ่มคนรุ่นเก่า

นิยมเลือกซื้อของมาจัดชุดเอง

เน้นเตรียมของให้ครบในการประกอบพิธีกรรม

ก็เลยไม่ได้สังเกตว่าอันไหนแพงหรือไม่แพงอะ คืออย่างว่าผม
เราอยากไหว้ปกติอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ อ่า
ถ้าเราดูเราก็ลดลอย แต่ส่วนมากก็ซื้อปกติมากกว่าไง
ซื้อของครบทุกอย่างแต่ก็ไม่ได้ว่าเออจะนั่นนะ
ก็ไม่ได้สนใจว่าเออมันจะแพงหรือไม่แพงไง
เราก็ไม่รู้เหมือนกันคือบางทีซื้อไปเราก็ไม่รู้อีก
แม่ค้าในเยาวราชยืนยันยอดขายในช่วงตรุษจีน
ยังขายดีเหมือนเดิมเนื่องจากปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียว
ผู้ซื้อส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำ แต่ก็ยอมรับราคาแพงกว่าที่ห้าง
เนื่องจากมีคุณภาพที่ดีกว่าและมีของให้เลือกมากกว่า
ที่นี้นี่เยอะกว่า เพราะมันสดอะ เออห้างไม่เคยใคร
ศูนย์วิจัยกษิกรไทยประเมินว่า
ในอนาคตธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเครื่องเส้นไหว้ในเยาวราช

หากไม่ปรับกลยุทธ์ให้สอดรับกับพฤติกรรมคนรุ่นใหม่

เพราะนับวันกลุ่มลูกค้ารุ่นเก่าสูงวัย
สนใจสืบทอดประเพณีอย่างเคร่งครัด
จะค่อยทยอยหายไปจากตลาด
พัฒน์สุริยโชติข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน